เอาเป็นว่าผ่านวันเด็กมามีเรื่องดีมาเล่า
มีควันหลงมาให้ดูไม่ใช่แค่เราสามคนนะคุณผู้ชมที่มีประสบการณ์มาเด็ก
มีหลายคนที่เขาพาลูกพาหลานไปเที่ยววันเด็ก
พูดเลยว่าเป็นที่ประทับอกประทับใจที่ไหนกันบ้างเอาไปดูสิจ้า
ไปกันที่แรกนะจ๊ะที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภออบตเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นี่แหละ

เฮ้ยคุณเห็นแบบนี้อาจจะตกใจแต่จริงแล้วไม่นะจ๊ะไม่จ้า
นี่เขาเนี่ยนำรถแห่นะคะรถแห่รถแห่เอามาโชว์
น้องหนูเลยสนอกสนใจอู้รถแห่คันเบอร์เริ่มเลยนะคะอยากจะไปขับดูบ้าง
บอกก่อนไม่ได้มีกุญแจเสียบเอาไว้นะ

เขาจอดทิ้งไว้เฉยให้เด็กมาร่วมสนุกกัน

มีสิคะเพราะว่ารถแห่นี้นะคะเขาเอามาจัดเป็นห้องดนตรี
ดนตรีก็ต้องมีเครื่องดนตรีค่ะ
มีทั้งกลองนะมีกีต้งกีต้ามีสารพัด
ให้น้องหนูที่เขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้มีประสบการณ์แบบนี้
มาลองเล่นดูมาลองเคาะลองตีตามภาษาเด็ก
คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกลัวพังหรือเปล่า
เพราะว่าเปิดโอกาสให้น้องได้สัมผัสอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบด้านดนตรีก็จะมีความสุขมากเลยนะคะ
ซึ่งรถแห่ที่ว่านี้เนี่ยก็คือรถหกล้อ

รวมถึงรถสิบล้อด้วยอะ
คุณผู้ชมเขาเนรมิตจนลืมสภาพเดิมไปเลยนะ
เขาก็มีการติดตั้งลำโพงแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีแสงสีเสียงอะไรต่างประดับประดาษไป
คุณชิสาพอพูดถึงแสงสีเสียงมันต้องแดนส์แข่งกัน

มีนักดนตรีมีเครื่องเสียงแล้วก็ต้องมีกิจกรรมให้แดนเซอร์
แดนเซอร์ฟันน้ำนมนี่แหละจ้า
ยิ้มยิ้มเหมือนอะยิ้มหรืออะไร

นี่ใส่ชุดนักเรียนเต้นก็มีเห็นไหม

โคง เป็นนักเรียนในช่วงสูงวัย

ผู้ใหญ่นี่แหละมาย้อนวัยเหมือนกันใส่ชุดนักเรียน
ก็จะได้กลมกลืนกับบรรยากาศน่ารักน่าเอ็นดู

ที่ไหน พิษณุโลกนี่พาไปดูเครื่องบิน
พาไปที่นี่เหล่าบรรดาพี่ทหารเขามา
คืนความสุขให้กับน้องหนู
พาไปที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
รับรองเลยว่าสนุกสนานเฮฮาอย่างแน่นอน

นำเครื่องเล่นแล้วก็ยุทธโปรกรณ์มาจัดแสดงเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบนะครับ
มาจัดแสดงเอาไว้ให้เด็กได้ดูกัน
ไม่ใช่มีโอกาสง่ายที่คุณจะได้เห็นเครื่องบิน
ในลักษณะต่างรุ่นต่างมาจอดเอาไว้
ให้ได้ชมกันแบบนี้นะครับ
มีเครื่องบินแล้วต้องมีอะไร รถถัง มีอะไร อุ้ย
นี่ไงปีนกันขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้ยปีนป่ายกันขึ้นไปนี่เมามันมากเลยนะ แต่คู่นี้นะ
คู่นี้ถ่ายรูปกันเมามันเลยค่ะ เออเอาเนี่ยครับพี่ทหารก็คอยดูแลนะ
ให้น้องเขาได้มีประสบการณ์ในการขึ้นแล้วก็เข้าไปดูว่าข้างในรถถังมันเป็นยังไง
แล้วยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ครับการแสดงโชว์ เครื่องบินรบนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ไปงานวันเด็กปีนี้พลาดแล้วแต่โอกาสหน้าก็มี
เพราะว่ายังไงซะทุกปีเขาก็จัดให้เด็กแบบนี้
ให้ได้มาชมกัน จะด้วย
ยังไม่เห็นเครื่องบินเลย

เป็นบรรยากาศหลายที่นะคะที่เขามีการจัดงานวันเด็กยังไม่หมดแค่นี้
ควันหลงวันเด็กลงใต้กันไปต่อคุณผู้ชมค่ะ
ที่นี่ก็สนุกสนานไม่แพ้ที่อื่นเลยนะจ๊ะ
ไปถึงสามจังหวัดชายแดนใต้เลย

เขาก็มีวันเด็กที่สนุกสนานเหมือนกันคุณเห็นไหม
จัดขึ้นที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
หน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนในจังหวัดยาลา
เขาร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น
ให้เด็กเยาวชนในพื้นที่จังหวัดยาลารวมไปถึงพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ
นี่มีซุ้มข้าวไข่เจียวเห็นไหม หลังจากร่วมกิจกรรมกันแล้วหิว คนเยอะเลย
ต้องไปต่อทานข้าวไข่เจียวกันนะฮะ
ในงานนะคะมีกิจกรรมความสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวที
นี่น้องเขา เต้นอยู่คนเดียวเหรอคะคุณ?

มารับของรางวัลไปถ้าเกิดว่าน้องมีความสามารถมีความกล้านะจ๊ะ
หรือว่าจะเป็นบรรดาเกมชิงรางวัลก็มีเหมือนกัน
อันนี้มวยเป็นมวยบกมวยทะเลมีหมดเลยนะคะ
สนุกสนานกันมากแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือสอนให้เด็กเนี่ยนะ
รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนะคะ
แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศควันหลงของงานวันเด็กในช่วงวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันเด็กที่ต่อยมวยทะเลมวยน้ำแบบนี้
อาจจะขายาวจะถึงน้ำหน่อยแต่น้องเขายังเป็นเด็กอยู่นะ
เด็กเดี๋ยวนี้ตัวสูง ไม่ เขาแข่งกันกระโดดลงไปหรือเปล่าครับ
ค่ะไม่อันนี้ก็มีอันนี้เหมือนชุดบาสชิงรางวัล
สนุกสนาน เสริมทักษะให้กับชีวิต
จริงวัยเด็กก็เป็นวัยแห่งการเรียนรู้นะ
มีประสบการณ์อะไรที่เขายังไม่เคยทำได้ลองทำก็เป็นความสุขของเขา